ก็ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์นะครับ สี่โมงถึงหกโมงเย็นครับ
ทางหน้าจอไทยรัฐทีวีวันเสาร์นะครับ
คู่มวยก็จะมีการเจอกันของเพชรเอกสชัยรังศรี
ประทะกับสิทธิโชคสบุญจันทร์ในการชิงแชมป์รุ่น สี่สิบห้า กิโลกรัมนะครับ
มวยเล็กครับ ด้านเพชรเอกเนี่ยเก็บตัวซ้อมที่ค่ายสชัยรังสีอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาครนะครับ
เริ่มชกตั้งแต่อายุเก้าขวบก็ชกทั้งหมดสี่สิบห้าครั้งชนะสามสิบแพ้สิบห้าค่าตัว หนึ่งหมื่น บาทนะครับ
จุดแข็งเนี่ยคือเป็นมวยตั้งรับแข็งแกร่งแล้วก็แข้งขวาแน่น
สร้างความมั่นใจนะครับแน่นอนนะครับในไฟล์ที่ผ่านมาเนี่ยก็โอ้โหผลงานยอดเยี่ยม
ซึ่งนายกรอบชัยขาวพุ่มครับผู้จัดการค่ายสชัยรังศรีก็ฝากถึงคู่ชกของเพชรเอกว่า
ขอให้สู้กันซึ่งซึ่งหน้าอย่าหนีเพื่อที่จะได้โบนัสกลับบ้านด้วยนะครับ
ส่วนสิทธิโชคสาบุญจันทร์ชกมาแล้วเจ็ดสิบครั้งชนะห้าสิบห้าแพ้สิบห้านะครับ
ถนัดก็คือการเตะหนักทั้งขวาและซ้ายสอกคมด้วย
ฉายาของเขาคือไอ้แข้งเงินแสนศอกเงินล้านนะครับ
สองไฟล์หลังนี่ฟอร์มดุครับชนะน็อกแล้วก็ชนะคะแนนมา
ซึ่งนายบุญจันทร์นาบ้านทรงนะครับหัวหน้าคณะแล้วก็ผู้จัดการ
รวมถึงนายคำปุ่น มาบ้านโซ่งก็บอกนะครับว่า มั่นใจว่ามีทีเด็ดที่มากกว่า
แล้วก็จะคว้าเข็มขัดมาครองอย่างแน่นอนย้ำอีกครั้งนะครับ
คู่มวยคู่เอกคู่นี้ครับวันเสาร์ที่ยี่สิบเอ็ดกรกฎาคมนะครับ
แล้วก็วันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคมวันอาทิตย์ลุ้นกันยาวๆกับมวยไทย ห้า ยกนะครับ
คู่เอกเนี่ยรุ่น ห้าสิบห้าจุดห้า กิโลกรัมนะครับโดโดแดงเขาทรายเจอกับเด็กระเบิด
ลูกอ่างตานนท์นะครับไทยรัฐทีวีถ่ายสดตั้งแต่เวลาสี่โมงเย็นเป็น